วันนี้ก็วันคล้ายวันเกิดคุณทักษิณชินวัฒน์นะฮะอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
และคอการเมืองต้องจับตาข่าวกันแบบห้ามกระพริบตาในแต่ละวันนี่มันมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาจริงๆ
มันก็เลยเป็นประเด็นร้อนทางการเมืองวันนี้เลย
เพราะว่าวันนี้ถือว่ามีความชัดเจนมากที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะฮะ
หลังจากที่คุณทักษิณเนี่ยประกาศมาหลายครั้งว่าจะกลับประเทศไทยจะกลับบ้าน

วันนี้นอกจากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ที่คุณทักษิณได้คุยกับ มวลชนคนเสื้อแดงหรือว่าคนที่เขารัก
เขาคิดถึงคุณทักษิณแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะกลับประเทศไทยแล้ว

ใช่ค่ะผุดหลุดคำว่าสิบแล้วก็หยุดไปแล้วบอกอีกไม่กี่วัน

ซึ่งคุณอุ้งอิงก็เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
วันนี้คุณอุ้งอิงแพทองทานได้โพสต์เอาไว้นะฮะนี่ฮะนอกจากมีภาพที่ถ่ายคู่กับคุณพ่อแล้วนะครับ
ก็ได้มีข้อความนะครับบอกว่ายี่สิบหกกรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของลูกเสมอ
แต่ปีนี้ลูกยังไม่อยากเชื่อตัวเองในสิ่งที่ลูกกำลังจะพิมพ์ พ่อจะกลับมาแล้ว
วันที่สิบสิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมือง
บอกทั้งวันที่และสถานที่ที่จะมา
วันนี้อายุครบเจ็ดสิบสี่ปีนะฮะสำหรับคุณทักษิณนะครับ
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าสิบเจ็ดวันเกิดที่ต่างประเทศของพ่อลูกพลาดไปแค่สองครั้ง
ถ้ารวมครั้งปีนี้คือครั้งที่๓
เพราะต้องการเตรียมเพราะต้องเตรียมหลายอย่างที่เมืองไทย
ใจของลูกและทุกคนในครอบครัวเราหนักอึ้งทั้งดีใจทั้งเป็นห่วง
แต่ก็เคารพการตัดสินใจของพ่อเสมอ
ลูกขอให้บุญรักษานะคะให้พ่อของลูกแข็งแรงปลอดภัยได้มาส่งหลานไปโรงเรียนบ่อย
เหมือนที่พ่อตั้งใจไว้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใจดีกับพ่อของลูก
เหมือนที่พ่อใจดีกับทุกคนเสมอรักพ่อที่สุดในโลก
คุณอุ้งอิ๊งยังบอกว่าสำหรับพี่น้องที่อ่านมาถึงตรงนี้
คุณพ่อเป็นคนไทยคนหนึ่งเป็นนายกที่ถูกพูดถึงว่ามีผลงานมากที่สุด
และประสบชะตากรรมถูกกระทำแสนสาหัส
การตัดสินใจกลับบ้านครั้งนี้เป็นสิ่งที่คุณพ่อพูดอย่างจริงจังต่อเนื่อง
มาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์
และในฐานะคนไทยคนหนึ่งแต่คำนึงอย่างที่สุด
ต่อความสบายใจและกังวลห่วงใยของทุกคน
ซึ่งวันนี้ก็ชัดเจนนะฮะคุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคุณทักษิณจะกลับมา สิบ สิงหาคมนี้ ที่สนามบินดอนเมือง
ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนหนึ่งก็ให้กำลังใจก็มีนะครับบอกว่ารอวันที่จะกลับมาก็มี
หนึ่งในนั้นนะฮะก็คือคุณแสนดีนะครับ
แสนปิติสิทธิพันธ์ลูกชายของอาจารย์ชาติชาติสิทธิพันธ์
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นี่ฮะแสดงความ ยินดี
คุณลีเดียนะฮะนักร้องดังนะครับก็มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้นะครับ
น้องสาวของคุณทักษิณนะครับก็ต้องไปอยู่ต่างประเทศเหมือนกันเลย
ตอนสิบห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับถ่ายรูปกับพี่ชายนะฮะ
แล้วก็มีพี่สาวอยู่ด้วยนะครับ บอกว่าวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปีเป็นปีที่พิเศษของพี่
ขอให้พี่มีแต่ความสุขสมหวังประสบความโชคดีตามที่ปรารถนา
หวังว่าจะมีความสุขในชีวิตและประสบความสำเร็จนะครับ
พร้อมทั้งบอกว่าขอให้มีโอกาสได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
กับครอบครัวตามที่พี่รอคอยมานานและอยู่กับลูกหลานที่พี่คิดถึง
คุณยิ่งลักษณ์ยังบอกว่าเวลาที่พวกเราเฝ้ารอคอยมาถึงแล้ว
น้องรักพี่และขอบอกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่พี่ดูแลน้อง
ตั้งแต่น้องจากประเทศไทยมาถ้าน้องไม่มีพี่
น้องคงไม่สามารถที่จะยืนหยัดได้อย่างเข้มแข็งแบบนี้
พี่ยังคงเป็นพี่ชายสุดที่รักเป็นพี่ที่น้องเคารพ
และเป็นบุคคลต้นแบบของน้องตลอดไป
อยากจะบอกว่ารักที่สุดสุขสรรค์วันเกิดค่ะพี่
นี่จากคุณยิ่งรักที่มีไปถึงคุณทักษิณนะฮะ
ค่ะคือนอกเหนือจากที่คุณอุ้งอิ๊งได้โพสต์เอาไว้
อย่างชัดเจนนะคะว่าคุณทักษิณจะเดินทางกลับมาประเทศไทย
สิงหาคมที่สนามบินดอนเมือง
คุณทักษิณเองก็พูดออกมาด้วยผ่านวีดีโอคอร์
เมื่อสักครู่นี้เปิดให้คุณผู้ชมได้ฟังสั้นนะคะ
คือที่อุบลราชธานีก็มีสมาชิกพักเพื่อไทย
มีทางคนเสื้อแดงอุบลราชธานี
เขาทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณทักษิณ
แล้วคุณทักษิณก็วีดีโอคอลมาพูดคุย
แล้วก็พูดด้วยว่าจะเดินทางกลับเมืองไทย
แล้วหลุดคำว่าสิบออกมานิดหนึ่ง
คือที่วัดมหาวนารามพระอารามหลวง
หรือวัดป่าใหญ่ที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี
กลุ่มสมาชิกพักเพื่อไทยและกลุ่มคนเสื้อแดงอุบลราชธานี
จัดงานทำบุญเลี้ยงพระเก้ารูป
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณทักษิณชินวัฒน์
อดีตนายกรัฐมนตรีครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปี
นำโดยในเกรียงกันตินัน รอง หัวหน้าพักเพื่อ ไทย ผมก็ ปีนี้จะเป็นปี
คุณชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ
คุณสมคิตเชื้อคมอดีตสสอุบลราชธานีพักเพื่อไทย
บรรยากาศอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพค่ะ
ส่วนใหญ่ก็สวมใส่เสื้อสีแดงแล้วก็บรรยากาศคึกคักนะคะ
ระหว่างจัดงานคุณทักษิณวีดีโอคอลมาพูดคุยกับผู้ร่วมงานค่ะ
แล้วก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่จัดงานให้
และ เรา จะได้พบกันอย่าง ใกล้ชิดเมื่อผมกลับประเทศไทย ก็จะได้ไป เยี่ยมกันก็ขอ

ความจริงอยากกลับเร็วที่สุดแต่บังเอิญติดวันหยุดหลายวัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังเสียงกันดูหน่อยค่ะ
ปีนี้จะเป็นปีวันเป็นการทำบุญวันเกิดที่อยู่ต่างประเทศครั้งสุดท้ายละ เพราะวัน
ที่สิบอีกไม่กี่วันนี้จะกลับบ้านแล้วนะเราจะไปเยี่ยมพี่น้องที่อุบลนะ
ทีแรกตั้งใจว่าจะกลับเร็วๆนี้พอดีมันเป็นวันหยุด
ก็เลยต้องเลื่อนวันหน่อยวันนี้น้องอิงคงจะประกาศว่าผมจะกลับวันไหน
ก็ไม่กี่วันนี้แหละครับนะก็จะได้ไปเยี่ยมกัน
ก็ขอขอบคุณพี่น้องชาวอุบลที่ ยังยึดมั่นชุดสนับสนุน ผมและพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอด
ก็หวังว่าคงคราวหน้าเราคงได้ใกล้ชิดกันมากกว่านี้
หลังจากผมกลับไปนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ
แล้วก็เราจะ เศรษฐกิจหลังจากเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลก็คงน่าจะดีขึ้นเยอะนะครับ ปีนี้ ก็
คุณทักษิณก็บอก วันที่สิบ ตอนนั้นก็เอ๊ะสิบไหน อีกเป็น การ ทำบุญวัน
ใช่ไหม ค่ะแล้วคุณอุ้งอิงเลยมาย้ำ สิบสิงหาอีกสองสัปดาห์ใช่ไหมฮะ
ก็มันก็ยังมีคำถามอยู่นั่นแหละครับเพราะว่าหลายคนก็บอกว่าคุณทักษิณก็บอกจะกลับหลายครั้งนะฮะ
แต่ว่าครั้งนี้อาจจะชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของวันเดือนแล้วก็สถานที่ด้วย
ใช่เพราะก่อนหน้านี้คุณอุ้ง อิงแค่พูด ว่าช่วงวัน เกิดคุณ พ่อ อาจจะบวกลบนิดหน่อย วันไหนก็ ไม่กี่วัน นี้แหละครับ นะ ก็จะได้ไปเยี่ยมกันก็
บอกคุณพ่อรอได้ให้การเมืองนิ่งก่อนแต่วันนี้นี่ชัดเจนนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันนี้วันคล้ายวันเกิดอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีของคุณทักษิณชินวัตรนะครับ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ
ก็มีสมาชิกพักเพื่อไทยนะฮะมีครอบครัวมี ญาติญาติเนี่ย
เขาก็ทำบุญวันคล้ายวันเกิดให้เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาทำบุญที่เมืองไทยนะครับ
อย่างตรงนี้ก็คือตำหนักสมเด็จพระสังฆราชวัดสะเกตราชวรมหาวิหารที่กรุงเทพนะครับ
โมงเช้าวันนี้ฮะมีเครือญาติของคุณทักษิณนะครับมีนักการเมืองมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะฮะ
อย่างเช่นคุณเสริมศักดิ์พงพาณิชย์รองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
มีคุณพรฤทัยชินวัฒน์ภรรยาของคุณพายัพชินวัฒน์น้องชายคุณทักษิณนะครับ
มีหลานชายมีสมาชิกพักเพื่อไทยนะครับมาทำบุญวันคล้ายวันเกิดนะครับ
ให้กับคุณทักษิณนะครับแล้วก็ถวายสังขทานผ้าไตร แด่พระเก้ารูปด้วยนะครับ
นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับทาง ที่ทำการพักเพื่อไทยในวันนี้เนี่ย
ก็มีกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะฮะมวลชนคนเสื้อแดงนะครับ ด้อม แดงนะฮะ
วันนี้ก็หอบเค้กหอบป้ายข้อความนะครับ
นี่ไปอวยพรวันเกิดให้กับคุณทักษิณนะครับ
บอกสุขสรรค์วันเกิดพ่อใหญ่ขอให้เป็นปีสุดท้ายที่อยู่แดนไกล
ปีหกเจ็ดกลับมาฟื้นแผ่นดินไทย แต่นี่ปีหกหกเดี๋ยวสิบสิงหาคมหกหกเดี๋ยวมาแล้ว ค่ะ
ถ้าตามที่คุณทักษิณบอกคุณอุ้งอิ๊งบอกนะฮะ
แล้วก็บอกว่าถึงคนแดนไกลวันนี้เป็นวันเกิดของคนที่ชื่อทักษิณ
ประชาชนรากย่าอยากให้ท่านกลับมาผืนแผ่นดินไทยเพราะท่านคือคนไทยของทุกคน
ตัวแทนกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะฮะทางคนเสื้อแดงนะครับ

นี่ฮะก็คงหมายถึงปีหกหกเนี่ยวันคล้ายวันเกิดนี่ต้องจัดงานกันแบบอยู่ต่างแดน
แต่ปีหน้าปีหกเจ็ดขอให้ได้กลับมาจัดวันเกิดอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละ

นี่นะครับทุกผู้ชมครับทางกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดง
วันนี้พอทราบข่าวว่าคุณทักษิณ จะกลับประเทศไทยแน่ล่ะ
สิงหาคมนี้นี่วันนี้มีรถแห่มาแล้วนะฮะ
พร้อมเครื่องขยายเสียงติดป้ายด้วยนะครับ
หนุ่มรถแห่อยู่ข้างล่างตรงนู้นนะครับมีคนไปเห็นแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้พอดี
ป้ายนี้บอกทักษิณชินวัฒน์ยินดีต้อนรับกลับแผ่นดินแม่
ถนนราชประสงค์นะฮะช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
นี่มาทันทีเลยนะฮะรถแห่นะครับ
มีเปิดเพลงด้วยนะครับ ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นี่คือบ้านเกิดของคุณทักษิณนะฮะ ทางศิษย์เก่าโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยรุ่น ศูนย์แปด นะครับ
รุ่นคุณทักษิณนะฮะแล้วก็มีกลุ่มพี่น้องคนเสื้อแดงในจังหวัดด้วย
ตระกูลชินวัฒน์ก็เป็นผู้อุปถัมภ์มาตั้งแต่ก่อตั้งวัดเลยนะครับ
ของ บุคคลในตระกูลชินวัฒน์ตั้งแต่บรรพบุรุษ
นะฮะเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านของคุณทักษิณด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ คือปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองเยอะนะคะ
เพราะว่าเดินทางกลับมาก็ต้องมีการไปรับตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเป็นหน้าที่ของตำรวจและกรมราชธรรม
แล้ววันที่จะกลับมาก็สงสัยว่าจะเป็นวันที่ใกล้เคียงกับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี คนสงสัยว่าเผลอๆวันเดียวกันด้วยซ้ำ
วันเดียวเลยเหรอ ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าวันหยุดยาวไงค่ะพี่อุ๋ยกว่าเรื่องจะไปสารรัฐธรรมนูล
กว่าจะมีการเปิดประชุมสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา